วันนี้ตัวแทนและทนายความของมูลนิธิวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโน
ได้ออกมาแถลงชี้แจงนะคะ
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของท่านเจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัว
บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า

นายสิริหวังบุญเกิดและนายสายุดเพ็งบุญชู
ออกมาชี้แจงในนามตัวแทนวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนเป็นครั้งแรก
โดยยืนยันว่าพระสุทธิสารเถระหรือหลวงตาจันทร์
เจ้าอาวาสวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าเสือ
และการที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ไม่ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ที่ต้องฟ้องร้องเรียกทรัพย์คืน
หลังจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้เข้ามาทำการย้ายสัตว์ป่าออกไปนะคะ
ล่าสุดค่ะทางวัดได้มีการนำป้ายมาติดประกาศ
พร้อมกับปิดประตูห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตค่ะ
ส่วนซากลูกเสือที่ถูกแช่แข็งกว่า สี่สิบ ตัว
รวมถึงซากอวัยวะที่ถูกดองอยู่ในโหล

เป็นการดำเนินการของนายสัตวแพทย์สมชัยวิเศษมงคลชัย

ที่เป็นผู้ดูแลเสือของกลางทั้งหมด
โดยอ้างว่าเพื่อใช้ในการศึกษา

สัตวแพทย์สมชัยน่าจะรู้ดีที่สุด
คนที่ดองก็คือสัตวแพทย์สามารถที่ดองได้
พระเองลูกศิษย์เองเนี่ยไม่สามารถดองได้หรอก นะครับ
เพราะว่าเขาเก็บไว้เพื่อไว้เป็นหมอ
เป็น เอ่อ เป็นอะไรอะ เป็นครูใหญ่

เกิดมาเนี่ยเขาก็แช่แข็งไว้
ส่วนการแจ้งเกิดแจ้งตายของเสือ

ทำรายงานถึงพันธุ์ตำรวจเอกสุพิษพงศ์พักจรุง
รองประธานมูลนิธิวัดทุกครั้ง

มีการแจ้งต่อกรมอุทยานหรือไม่

หรือทำพิธีพุทธาพิเศษเครื่องรางของขลัง
กรณีลูกจ้างวัดที่ถูกจับกลุ่ม

เมื่อมีเจ้าหน้าที่เข้ามาขนย้ายเสือโคร่งของกลาง

ก่อนนำเครื่องรางของขลังไปซ่อนในกุฏิ

ก็จริงๆแล้วที่นี่ไม่ใช่ซ่องโจร
ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ค้าสัตว์ป่า

ผมเองที่กล้ายืนยันตรงนี้เพราะอะไรวะ
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้ที่นี่เป็นวัด
พระท่านดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
พอมีคน เรื่องข้อเท็จจริงเนี่ย
คือถ้ามีคนไปร้องเรียนไปแจ้งความ
คุณจริงเนี่ยนะคุณจะต้องไปแจ้งความ
แจ้งความสิป่านนี้กรมอุทยานยังไม่แจ้งความเลย

พาคนจับไมโครชิปว่า ไปเอามาจากไหน
เพราะคนให้ไมโครชิปต้องเป็นคนฆ่าเสือใช่ไหม
ถูกต้องไหมฮะ ตรงนี้นั้นต้องทำตรงนี้ก่อน
เพราะตอนนี้ได้แต่กล่าวหากล่าวหากล่าวหาให้วัดเสื่อมเสีย
นี่คือการเมืองที่จะทำลายวัดนี้

น่าจะมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง

เพื่อนำเสือไปสถานที่จัดแสดงใหม่
ส่วนเรื่องคดีความให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ในการสืบสวน
หากพบว่ามีการกระทำผิดก็ให้เป็นไปตามกฎหมาย
ส่วนวัดจะดำเนินการต่อจากนี้อย่างไรต้องหารือกันอีกครั้ง อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน